แล้วก็ตลอดกินนี่แหละคุณผู้ชมครับ

ใครเห็นแล้วนี่น้ำลายสอค่ะ

วันนี้เราได้รวบรวมมาให้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูนะ
ไปดูกันเลยว่าเดี๋ยวตักข้าวรอกันหรือเปล่า

ตลอดกินวันนี้ค่ะเรามากันที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นแหล่งที่ปลาไหลชุกชุมมาก
วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลาไหลค่ะ
จังหวัดพิจิตรหรือเมืองชะละวันส่วนใหญ่เป็นที่ราบรุ่ม
มีบึงสีไฟและบึงน้องคลองอีกจำนวนมาก
จึงทำให้ที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องปลาน้ำจืดโดยเฉพาะปลาไหล
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมในเมนูนี้คือ
ปลาไหลพริกแกงเผ็ดใบกะเพรากระชายใบมะกรูด
พริกอ่อนพริกไทยสดน้ำปลาและน้ำตาล
วันนี้พี่สุกัญญาชาละวันจะเป็นคนโชว์ฝีมือเมนูผัดเผ็ดปลาไหลให้ได้ทานกันค่ะ
ขั้นตอนการทำเริ่มจากใส่น้ำมันลงไป
รอให้ร้อน ตอนนี้สามารถเร่งไฟให้แรงได้
ใส่พริกแกงลงไปผัดให้สุกจนมีกลิ่นหอมชวนทาน
ใส่ปลาไหลและเติมน้ำซุปลงไป
ผัดจนปลาไหลสุกแล้วเริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลา
โรยด้วยใบมะกรูดและพริกไทยเม็ด

เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้หน้าตาน่ารับประทานจริงค่ะ
และที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งสิ่งของจังหวัดพิจิตรคือ
ส้มโอท่าคอยซึ่งเป็นส้มที่อยู่คู่กับจังหวัดมาร่วมหนึ่งร้อยปี
รสชาติหวานนำอมเปรี้ยว
วันนี้พี่สุกัญญาจะโชว์ฝีมือการทำยำส้มโอท่าคอยสูตรโบราณให้ได้ทานกัน
ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากแค่นำส่วนผสมทั้งหมดใส่รวมกัน
แล้วคลุกเคล้าจนส้มโอและวัตถุดิบทั้งหมดเข้ากัน
โรยหน้าด้วยผักชี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพก ใส่ผักชีโรยหน้านิดนึงค่ะสวยงาม ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะยำส้ม
สูตรโบราณค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน มาตุ้มมารุม เห็นแล้วน้ำลายไหลจริง เห็นแล้วอิจฉาผู้สื่อข่าวเนาะได้ไปทำช่วงตลอดกินเยอะแยะเลย ผัดเผ็ดปลาไหลก็อร่อย
แล้วยิ่งยำส้มโอนี่โหอยากลองมากเลยสงสัยต้องไปพิจิตรซะหน่อยละ ใช่ไหมเราต้องลองไปชิมดูสักครั้งในชีวิตนะคะ

ผู้ชมมาที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับเขาบอกว่ามาที่นี่จะเหมือนเวลาเดินช้าลงเพราะว่าได้ย้อนไปในอดีตนะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังคงได้รับความนิยม
ทำให้เกิดเมนูนี้ขึ้นมาครับนั่นก็คือเมนูส้มตำด้องแดงเดี๋ยววันนี้เราได้ชิมกันแน่นอนครับ นอกจากเชียงคาน
จะขึ้นชื่อเรื่องวิถีวัฒนธรรมที่น่ายน บรรยากาศริมฝั่งโขงสวยงามที่
แก่งคุดคู้แล้ว ของกินก็เด็ดมากๆครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงคาน จะพาไปที่ร้านเจส้มตำที่นี่มีส้มตำไม่เหมือนใคร เพราะทำจากเส้นดองแดง และ
นี่ป้าจิตเจ้าของร้านจิตส้มตำ กำลังขมักเขม้นทำเส้นดองแดงครับ ป้าจิตบอกว่าต้องทำสดๆก่อนนำไปตำวิธีการก็ไม่ยากทำจากแป้งขนมจีน
ที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้พิมพ์ที่มีรูพอประมาณแบบนี้แล้ว
ก็บีบใส่หม้อน้ำร้อนที่ตั้งไฟอยู่ ก็ได้เส้นดองแดงนำไปตำตำตำในครกแล้วล่ะครับ ป้าจิตบอกด้วยนะครับว่าซื้อแป้งขนมจีนที่ร้านยายทองนี่แหละครับ
ที่เป็นร้านดั้งเดิมของที่นี่ เจ้าของร้านก็เป็นรุ่นลูกแล้วครับ แม้จะ
ฒนาเครื่องผลิตจากแต่ก่อนที่ใช้มือนวดมาเป็นเครื่องนวดไฟฟ้า แต่สูตรยังดั้งเดิมไม่มีเปลี่ยน ใช้แป้งข้าวเจ้าเก่ามานึ่ง สามสิบ นาที ก่อนนำไปนวดอีก หนึ่ง ชั่วโมง และยังต้องมากรองอีก สาม รอบ

ตอนนี้กำลังทำตำซั่วดองแดงให้ผมลองชิมแล้วล่ะครับ

ทั้งพริกมะเขือเทศมะนาวปลาร้าต้มสุก
เส้นขนมจีนสดแล้วก็เส้นดองแดงครับ

ต้องขอลองชิมก่อนนะครับ

ป้าจิตบอกด้วยนะครับว่าเส้นดองแดงเนี่ย
ป้าคิดเองเป็นคนแรก

ต้องไปฟังจากลูกค้าเองก็แล้วกันครับ
ภาษาเลยเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยทีเดียว

แซ่บหลายหลาย

มาเด้อค่ะ มาเที่ยวเชียงคาน
มากินตำซั่วดองแดงแซ่บแซ่บแซ่บ ค่ะ

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นี่แค่เห็นภาพนะยังรู้สึกได้ถึงความแซ่บ

แซ่บหลายแซ่บนัวอะไรเยอะแยะมากมายภาษาเลย
ดิฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะ

เราไปกันที่สุรินทร์กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูอีกหนึ่งเมนูที่เขาว่าอร้อย

วันนี้ผมจะพามาชิมอาหารเลิศรสของที่นี่

ผมจะพาไปรู้จักกับอาหารชนิดนี้ก่อนนะครับ
กุ้งจ่อมเป็นอาหารพื้นบ้านของพี่น้องชาวอีสาน
ทำจากกุ้งฝอยนำไปหมักกับข้าวคั่ว
และน้ำปลาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์

เจ้าของร้านก็มาสาธิตการทำกุ้งจ่อม

เริ่มจากพระเอกของเรา นั่นก็คือกุ้งจ่อม
หัวหอมพริกขี้หนูมะนาว
ผักชีฝรั่งและผักชีไทย
นำทั้งหมดมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจนได้ที่

รับประทานคู่กับผักสดกุญเชียง

ของขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของจังหวัดสุรินทร์
รสชาติมันช่างเข้ากันเข้ากัน
แซ่บนัวอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยเลยล่ะครับ
แต่ใช่ว่าที่นี่จะมีเพียงของฝากและกุ้งจ่อม

ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
ด้วยรสชาติของน้ำซุปที่มีความหวานหอมกลม
เพราะที่นี่ใช้น้ำซุปที่ใช้ต้มหมูหยอง
แล้วนำมาดัดแปลงปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย

แล้วยังได้เส้นก๋วยจับยวนนุ่มจากจังหวัดอุบลราชธานี
หมูยอสูตรพิเศษของทางร้าน

นอกจากคำว่าอร่อยเวอร์
จังหวัดสุรินเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีของดีมากมาย
ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารการกิน
รับรองว่าใครได้มาชิมมากินต้องติดอกติดใจ

ที่มีความแซ่บความนัวความอร่อย
ในแบบฉบับของคนพื้นถิ่นโดยเฉพาะ

อาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์

และต้องการที่จะซื้อเป็นของฝากก็
มารถมาซื้อได้ที่ร้านกุนเชียงห้าดาวแห่งนี้ นอกจากจะได้กุ้งจ่อมรสชาติอร่อยแล้ว ท่านยังได้ของฝากต่างๆอีกมากมาย ไว้ไปฝากคนทางบ้านอีกด้วยครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในไอเดียดีนะ

เป็นช่วงเทศกาลเดินทางกันเลยนะคะ

ที่ตลอดกินตั้งใจนำเสนอมากเลย

ไม่ว่าจะเป็นหอยจูบหอยเชอรี่และแมงอีนู

หอยจูบหน้าแล้งมักซุกตัวอยู่กับโคลน

มีความอร่อยกว่าหน้าฝนมาก

ไม่มีไข่ในท้องให้กวนใจเวลาจูบ

มีแต่เนื้อเน้นๆ

ซุปหอยจูบหอยเชอรี่ผักติ้วค่ะ
อิงโฮน
เดดวงเอ่ยเคยถิ่มกัน
แน่บ่อีพ่อเคยไปขุด

มันอยู่ในต้นยี่หุ่ม
เชิญ
ทั้งสามเมนูจะรู้ได้ไงว่าเสด็จสุดเด็ดจริง
ต้องเดินทางมาให้ถึงถิ่น

ธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เริ่มต้นขึ้นนับ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา ขั้นตอนการปรุงเมนูลา

ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว ตะไคร้ ข้าวคั่ว น้ำตาล น้ำปลา พริกป่น พริกขี้หนู หอมแดง กระเทียม
ตามด้วยต้นหอมผักชีและมะม่วงซอย
อยากหาแมงอีนูนบอกบีเมืองปักรู้จักป้า
บิมน้อยลงซอยหาแมงนุนเก่งเดี๋ยวสอน สาวๆที่ไหนอยากหาแมงอีนูน บอกพี่ได้ ไอ้หล่อละโลก ไอ้หล่อละโลก ใครอยากไปหาแมงอีนูนเอาสาวๆที่ไหนไปเจอนะ
ไอหล่อลั่นโลก เออน้องไอซ์จะพาไปหาแมงอีนูนะจ๊ะ ในช่วงนี้ก็ไปดูเรื่องราวดีๆจากปตทกันบ้าง
เรื่องราวของการฟื้นฟูธรรมชาติด้วยป่านิเวศ
จะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับ
สนุนโดยปตท สวัสดีครับ ผมแตงโมพรหมวิสุทธิ์ผิวอ่อนครับ
ปัจจุบันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปทั่วโลกเลย
นั่นก็เลยทำให้คนทั่วโลกหันมาสนใจในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
โดยการจัดกิจกรรมครับเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และที่สำคัญครับมีการชักชวนให้มาปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเราบนโลกใบนี้นะครับ
และการปลูกป่าที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางนั่นก็คือการปลูกป่านิเวศนั่นเองครับ
ซึ่งเป็นแนวทางทฤษฎีของศาสตราจารย์ดรอาคิระมิยาวากินั่นเองครับ
ป่านิเวศหมายถึงป่าที่มนุษย์สร้างขึ้น
เพื่อให้มีสภาพที่ใกล้เคียงสภาพป่าธรรมชาติ
ปลูกป่านิเวศถือเป็นการปลูกต้นไม้
ที่ให้ผลดีที่สุดต่อการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งตามทฤษฎีของศาสตราจารย์ดรอาคิระมิยาวากิ
มุ่งเน้นในการใช้พันไม้พื้นเมืองดั้งเดิมของแต่ละพื้นที่
ซึ่งแนวทางนี้จะสามารถร่นระยะเวลาการเจริญเติบโตของป่าธรรมชาติ
จาก หนึ่งร้อย ปี ให้เหลือเพียง สิบ ปีเท่านั้นเองครับ
การสร้างป่านิเวศตามแนวทางการศึกษาและทฤษฎีการฟื้นฟูป่าธรรมชาติของศาสตราจารย์ดรอากิระมิยาวากิมีหลักการง่ายๆดังนี้ครับ
พันไม้ที่ปลูกต้องเป็นพันไม้ท้องถิ่นดั้งเดิมของพื้นที่
เตรียมก้าไม้ที่ระบบรากแข็งแรงเน้นการปลูกต้นไม้ที่เพาะขึ้นจากเมล็ด
ระยะห่างของการปลูก สามถึงสี่ ต้นต่อตารางเมตร
ปลูกพันไม้หลากหลายชนิดปะปนกัน
รูปแบบการปลูกแบบสุ่มไม่เป็นแถวเป็นแนวเลียนแบบธรรมชาติ
ประกอบด้วยพันไม้หลายระดับทั้งไม้ยืนต้นไม้พุ่มและไม้พื้นล่าง
ปลูกและดูแลด้วยความพิถีพิถันเช่นการสร้างเนินดิน
และนำกล้าไม้จุ่มน้ำการคลุมด้วยฟางข้าว
และเพื่อที่จะให้การปลูกป่านิเวศกลายเป็นป่านิเวศที่สมบูรณ์
เรามีเทคนิคง่ายๆที่ใช้ในการปลูกป่ามาฝากกันด้วยครับ
คือการสร้างเนินดินเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวดิน
เพิ่มธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุในดินและช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ
นำตุ้มดินขิงกล้าไม้จุ่มน้ำให้ดินอิ่มตัวก่อนแล้วนำไปปลูก
เพิ่มความชุ่มชื้นให้กล้าไม้
ฟางข้าวหรือย่าแห้งคลุมรอบบริเวณโคนก้าไม้หลังปลูก
เพื่อช่วยชะลอการระเหยของความชื้นในดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุและเพิ่มความร่วนซุยของดิน
ฟางข้าวย่อยสลายนอกจากนี้ก็ควรจะมีการดูแลรักษา
ซึ่งการสร้างป่านิเวศนั้นมีความจำเป็นเพียงในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรก
หลังจากนั้นก็สามารถปล่อยให้ป่าเนี่ยจัดการตัวเองตามธรรมชาติได้
ก็ได้มีการนำไปประยุกต์ใช้ปลูกป่ากับพื้นที่หลาย ๆ แห่งบนโลกใบนี้
แล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วโลกครับ
และก็นับเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกป่านะครับที่สามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ได้อย่างสวยงามทีเดียว
ครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมดูแลสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณเพื่อคนรุ่นต่อไปในอนาคต
ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน